ส่วนอันนี้เนี่ยเหตุการณ์ก็อุกอาจมากเหมือนกันค่ะ
เกิดขึ้นที่ร้านคาแคร์พนักงานคาแคร์

แล้วก็นอนเอาขาพาด
ปรากฏว่าหน้าร้านคาแคร์กระบะคันหนึ่งผ่านมา
ผ่านมาแล้วเอาปืนยิงปั้งปั้งปั้งปั้ง

คนในคาแคร์เจ็บสองค่ะ
คุณผู้ชมเห็นลูกศรสีเขียวไหมคะ

คนเจ็บอะค่ะแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้

แล้วดูสิพอหลังจากที่รถกระบะผ่านมา
นี่ลูกศรสีแดงยิง
แล้วเสื้อสีแดงกลิ้งตกลงมาแล้วเหมือนกับทุรนทุรายมากเลยนะคะ

แล้วก็ขับเลยร้านคาแคร์ไปค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักสามทุ่มกว่า

ร้านคาแคร์นี้อยู่ที่อำเภอค่ายบางรจันทร์ที่สิงห์บุรีนะคะ
แล้วอย่างที่บอกว่าคนเจ็บสองรายเนี่ย
คนที่อยู่บนฐานล้างรถเนี่ยคือนายทศพรอายุ ยี่สิบห้า ปี
คุณลักษณะที่เขานอนเขานอนแล้วเหมือนกับชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง
เอาขามาพาดทีนี้จังหวะที่กระสุนยิงมาคุณรู้ไหม
มันเข้าไปที่อันทะเขานัดหนึ่งเข้าไปที่ก้นกบอีกนัดหนึ่ง
ข้อมือซ้ายอีกนัดหนึ่งนี่คือนายทศพรอายุยี่สิบห้าปี
วัยเบนเจอร์เพศพอดีค่ะโดนยิงแบบนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
แล้วหมอนะผ่าเอากระสุนที่ติดค้างอยู่ในช่องท้องออกมาได้
ตอนนี้ยังเหลืออยู่ที่ก้นกบด้วยนะคะแล้วก็เข้าที่อันทะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องดูอาการก่อนว่าอาการเป็นยังไง
อีกคนนึงค่ะที่เจ็บคือนายนิรันดิ์อายุยี่สิบสามปีค่ะ
นายนิรันดิ์เนี่ยเขาโดนกระสุนเข้าที่แผ่นหลังกับต้นขาซ้าย
แต่มันไม่ได้ฝังนะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรอยไหม้ไหมคุณบุ๊ค
อย่างนี้ค่ะเหมือนกับโดนความร้อนจี้อะค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะเราเห็นคนเจ็บสองคนแล้วใช่ไหมคะ
คนหนึ่งอาการหนักต้องอยู่โรงพยาบาลอีกคนนึงไม่เป็นอะไรมาก
นี่ให้มาดูที่รถค่ะ ที่รถยนต์ที่ผนังคาแคร์ที่กระจกห้อง
รอยกระสุนเนี่ยมันอยู่แบบนี้ได้รับความเสียหายหลายจุดเลยนะคะ
ไปสอบถามคนเจ็บที่กระสุนไม่ได้เข้าแล้วเป็นรอยไหม้ชื่อว่านายนิรันดิ์
อายุยี่สิบสามปีเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะ ผมกับเพื่อนประมาณสิบคนได้
ก็นั่งเล่นกันอยู่ในคาแคร์ปกติเลยแล้วเพื่อนผมทศพรที่โดนยิงอะ
เขานอนเล่นอยู่บนฐานล้างรถจู่กระบะมิดซูไทรตันเนี่ยนะคะ
ขับมาแล้วกระหน่ำยิงเข้ามาเพื่อนผมก็คลานมาหาที่กำบัง
แล้วก็รอดมาบุดหวิดเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่ามันต้องมีเหตุอะไร
แบบขุนคล่องหมองใจกันหรืออาฆาตแค้นอะไรถึงมาดักยิงแบบนี้
ฟังแล้วอย่าเพิ่งอ้าวนะคะเพราะเขาบอกว่า
สาเหตุเนี่ยนะฝั่งคนเจ็บไม่ขอเปิดเผยเพราะให้การกับตำรวจไปแล้ว
เอ้า ก็เลยไม่รู้เลยว่าสาเหตุจริงคืออะไร
คือเขาบอกกับตำรวจไปแล้วอะค่ะแล้วผู้กำกับสพบางรจันทร์เนี่ยนะคะ
ก็ย้ำว่าตอนนี้กำลังเร่งตามตัวกลุ่มฝั่งคนขับกระบะ
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเห็นว่าหนีไปทางค่ายบางรจันทร์
แล้วก็หายไปเลยยังไม่แน่ใจนะว่าใช่คู่อริหรือเปล่า
แต่คิดว่ากลุ่มนี้น่าจะยังอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวจะมีการเรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ ครับ